เป็นเรื่องราวความหวานของชีวิตจริงนะคุณ
บี้กุ๊บกิ๊บเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
ครบรอบการแต่งงานมา๑ปีแล้ว
และก็ไม่ได้มีความหวานคู่บี้คู่เดียว

แป๊บเดียวเป่าเป่าก็คลองใจแฟนทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับคู่รักคู่นี้บี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บนั่นเองค่ะ
วันที่หกมีนาคมนี่แหละครบรอบ
หรือว่าเมื่อวานนี้เองก็ต่างคนก็ต่างโพสต์ภาพงานวิวา

แต่หนึ่งปีนี้ชีวิตของเขามันช่างดีเหลือเกิน

ขอบคุณที่รักและห่วงยายอยู่เสมอ
ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจในทุกเรื่อง
ขอบคุณที่บอกรักกันทุกวัน

ที่ฉันชอบจังเลยเรียกว่าคนดีด้วยอะ

เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานของเขาค่ะ
ตามมาด้วยข้อความสุดซึ้งบอกว่า
ที่เก่าเวลาเดิมจากวันนั้นถึงวันนี้หนึ่งปี

ทำให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้แต่งงานกัน
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบดั่งฝันจริงนะจ๊ะ

เป่าเหลือกตาอีกแล้วแบบเฮ้ย
ทำอะไรอีกแล้วแต่นอกจากเมื่อวานนี้นะคะ

กับหนุ่มเบ้นอยู่ข้างกายขึ้นแคปชั่นสั้นว่าหนึ่งปี
ซึ่งจากภาพเนี่ยก็จะเห็นสีหน้าสีตาของแพทย์นะ

แม้ว่าในวันที่สามีของเธอเนี่ย
จะมีเรื่องราวมีคดีอีรุงตุงนังที่ยังเคลียร์กันไม่จบก็ตามนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคู่เลยให้รักกันไปนานแล้วกัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้ชีออกมารีวิวขายของอีกแล้วจ้า
สามีเนี่ยไปให้ไปรับทราบข้อเก่าหา
แต่ชีเองยังขายของอยู่ที่บ้านกับลูกแล้วก็ดีเจต้นหอมอยู่เลย